สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะค่ะ
ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคนใน คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับผมชนะและคุณชิสาในวันนี้นะครับ
ย่างเข้าสู่วันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนแล้ว สามสิบมิถุนายนแล้วค่ะสามสิบแล้ว
โอ้โหบางคนตื่นเช้ามางงเลย ทำไมอะ
คือเรื่องของเงินเรื่องของเงินแต่อย่างนี้เงินน่ะมันก็ต้องเอาไปใช้นู่น
ใช้หนี้ไงมันกำลังจะหมุนไปมันกำลังจะหมุนไป
บางคนเงินเดือนเข้าแล้วยินดีด้วยแต่บางคนยังไม่เข้าอดทนรอนะ
พรุ่งนี้ก็คงจะเข้าแล้วเนอะ มันคงจะเข้าแล้วแต่พอเข้าปุ๊บมันดันออกเลยไง เออ
อันนี้ก็อาจจะต้องบริหารจัดการกันไปนะเรื่องของเงินของทอง
แต่เรื่องของความสุขและความสนุกนั้นพวกเราเติมให้คุณผู้ชมทุกวันค่ะ
พร้อมจะเติมให้อยู่แล้ววันนี้ข่าวสารอัดแน่นอัดเต็ม

มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
ระทึกครับคุณผู้ชมรถตู้นักเรียนพุ่งลงคลองเด็กหนีเอาตัวรอด
ว่าแต่ถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทำอย่างไรติดตามนะ
นี่ก็ระทึกถ่ายคลิป หลังคารั่วอยู่ดีๆไฟลุกหม้อแปลงเหนียวหมดเลย
โอ้ยเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อต้องติดตาม
และจะพาไปปั้นโอ่งใหญ่ยักษ์ต้นตำรับที่จังหวัดขอนแก่น
เขาทำกันอย่างไรเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัด
ได้คู่กัดสะบัดข่าว
มาค่ะ

เชื่อเรื่องความบังเอิญไหม?

เรื่องของเรื่องฝนมันตกใช่ไหม
ผู้หญิงคนหนึ่งแกก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนู่นถ่ายนี่

กำลังถ่ายอยู่ดีคุณผู้ชมเชื่อไหม

หม้อไฟไหม้ต่อหน้าต่อตาเลยครับ

คำเดียวถ้าเป็นคุณผู้ชมทำไงเอาฟังเสียงไปด้วยนะ
ตายตาย เอ้าใช่ไหมเป็นผมนะผมก็อาการเดียวกับคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละ ตกใจ
มันทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำอย่างไรแต่ดันถ่ายเอาไว้พอดี
แล้วคุณดูนั่นน่ะอารมณ์เหมือนเป็นหม้อหม้อแปลงป่ะเป็น
หม้อไฟเล็กอะนะใช่ไหมหม้อแปลงนะตรงเสาไฟตรงนั้นอะมันมีเปลวไฟ ออกมาแบบนี้ครับ
ถือว่าอันตรายมากนะคุณชิสา ใช่แล้วค่ะคืออย่างนี้ใครเนี่ยนะเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไม
เจ้าของคลิปเนี่ยไม่ปิดโทรศัพท์ไม่ปิดโปรแกรมถ่ายรูป

ก็อย่างที่ผมบอกถามตัวเราเองก่อน

เจ้าของเขาก็บอกเขาช็อกอยู่มือสั่นค้างอยู่พักนึง
แต่พอตั้งสติได้ก็ตะโกนบอกเจ้าของบ้าน
ที่อยู่ตรงหัวมุมว่าไฟไหม้นะ

ส่วนไฟที่ทุกคนเห็นว่าดับแล้วจริงมันแค่เบาลง

แต่หลังจากนั้นค่ะก็มีคนที่เขาใช้ถังดับเพลิงไปมาฉีดดับอีกครั้งหนึ่ง
ไฟถึงดับสนิทอะค่ะ โอ้ยตกใจกันไปหมดเลย โอ้ เป็นอุทาหรณ์นะคุณผู้ชมนะเอาจริงๆนะเรื่องฟ้าฝนอย่าไปไว้ใจนะ เนี่ยฮะเห็นตกหนักๆอย่างเงี้ย ค่ะ

เพราะว่ามันมาเป็นแบบเป็นกลุ่มเมฆก้อนใหญ่อย่างนี้
แล้วผ่าทีบางทีมันทำให้ถึงขั้น
หัวใจวงหัวใจวายกันมาก็มีแล้วนะ

แล้วก็เนี่ยเวลาฝนตกเราก็ย้ำกันอยู่แล้วว่า

อย่าอยู่ใต้ต้นไม้อยู่ป้ายอาคารอันตราย

มาดูความน่ารักของคู่สามีภรรยากันหน่อยนะคะ

คำแรกในทุกวันมักจะเป็นของฉันเสมอ
แล้วคำแรกที่ว่านั้นคืออะไรไปดูค่ะ

ใช่ แต่ละวันนะคะ ที่นั่งทานด้วยกัน

ให้แฟนก่อนให้ภรรยาก่อน
มันน่าประทับใจเนอะก่อนที่ฝ่ายชายก่อนที่ตัวเองจะกิน

เหมือนกับว่าให้เธอมาก่อนเสมอ

เป็นผมผมกินเองผมกินก่อนทุกครั้ง

เช็คก่อนว่ามันมีอะไรแปลกปลอมหรือเปล่า
มันอร่อยไหมมันเหมาะที่จะให้แฟนเรากินหรือเปล่า
ผมกินก่อน กินกี่คำ

คู่กัดสะบัดข่าว

ปู่ย่าตายาย

เป็นเรื่องของสิทธิ์ของท่านท่านนี่แหละครับ

เพราะว่าน้ำมันก็ยังแพงใช่ไหมคุณชิสา ใช่
พูดถึงเรื่องค่าแรงผมไม่อยากพูดถึง
มันก็มีขึ้นมีลงก็ว่ากันไป รีบผ่านไปเรื่องค่า

มาตรการในการลดค่าครองชีพรอบใหม่
ของผู้ที่มีบัตรสีฟ้า
หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

จะช่วยเหลือเรื่องส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มนะคะ
ครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทต่อคนต่อสามเดือน
จะเริ่มเลยนะครับในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนนี้
มันเป็นมาตรการเร่งด่วนจริงที่รีบเร่งออกมาช่วยเหลือประชาชนในช่วงนี้
จะเริ่มวันที่หนึ่งของทุกเดือนที่ผมบอกไปก็คือกรกฎาคมถึงกันยายนนี้
เขาบอกแบบนี้นะควรต้องไปใช้สิทธิ์ให้ครบเลยนะครับ
เพราะว่าไม่สามารถถอนมาเป็นเงินสดได้นะและไม่สามารถสะสมไปในอีกเดือนถัดไปได้
พูดง่ายถ้าเดือนกรกฎาคมคุณไม่ได้ใช้คุณจะไปรอเดือนถัดไปจะใช้เป็น๒๐๐
ไม่ใช่เขาให้เดือนละร้อยเท่านั้นไม่ไปทบกับเดือนไหนถ้าหากไม่ได้ใช้
เอางี้ผมว่าเป็นเรื่องราวดีอยู่นะ
ที่สามารถช่วยลดค่าครองชีพค่าใช้จ่ายบางส่วนลงได้ครับคุณชิสา
ก็คือสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ส่วนท่านอื่นที่อาจจะไม่ได้ถือบัตรนี้ก็ไม่เป็นไรนะ

ก็หวังว่าจะมีอะไรดีออกมาอีก

เออเอามาถึงเรื่องราวดีที่น้องจูด้งตั้งใจนำเสนอกับเรากันบ้างนะคะ
กับเรื่องราวของการไปปั้นโอ่งขนาดใหญ่

โอ่งใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่นึกถึงราชบุรีนะ
แต่ที่นี่ต้องเป็นใหญ่กว่านั้นอีก
แล้วก็น่าสนใจไม่แพ้ที่ราชบุรี
นั่นก็คือโอ่งที่บ้านหนองเม็กจังหวัดขอนแก่น

งั้นตามจูด้งไปเลยค่ะในช่วงของ
สบัดทั่วไทย
อัตตาเอคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจูด้ง

คุณผู้ชมครับโอ่งเนี่ยหนักถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม

ดูนะฮะเขาใช้คนแค่สามคนเท่านั้น
ถ้าพูดถึงโอ่งใหญ่ใบยักษ์
คนอีสานก็จะนึกถึงโอ่งใหญ่บ้านน้องเม็กแห่งนี้แหละครับ
เรียกได้ว่าคนอีสานนิยมใช้กันแทบทุกจังหวัด
ชาวบ้านที่นี่เขาทำองค์ใหญ่มานานหรือยัง
แล้วขายใบละเท่าไหร่ไปหาคำตอบกันเลยครับ

น้องเม็กเริ่มวันใหม่กันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับโอ้ยง่วงมากๆเลยทีเดียว
ช่างปั้นโอ่งมาถึงโรงโอ่งกันตั้งแต่ตีสองถึงตี๓
เพื่อเตรียมงานโอ่งใหญ่แบบนี้
ต้องมีช่างปั้นช่วยกันสองคนครับ
นายช่างครับ ผมขอลองเข้าไปทำบ้างได้ไหมฮะ
อ่า
ต้องใช้อุปกรณ์อันนี้นะฮะ แซะออกมาปุ๊บนี่นะฮะ
จะออกมาแบบนี้

การปั้นโอ่งใหญ่ไม่ใช่ทำแค่วันเดียวแล้วเสร็จนะครับ
ต้องมีการเทปูนเพื่อทำพื้นโอ่งไว้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันครับ
พอปูนแห้งแข็งตัวดีแล้ว

เอาไว้ฉาบดินเหนียวนะฮะ
ตอนต่อไปเขาจะก็จะใช้มือนะฮะในการลูบเพื่อปิดรอยต่างๆนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมครับต่อไปช่างเขาใช้โฟมอัดนะฮะในการรีดให้เนื้อโอ่งเรียบนะฮะ
หลังจากที่ฉาบดินเหนียวเสร็จแล้วเราก็จะใช้นะครับตัววงแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะทำปากโอ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาเทปูนปั้นโอ่งแล้วล่ะครับ
งานฝีมือจริงเริ่มจากขั้นตอนนี้แหละครับ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับต่อไปเป็นขั้นตอนของการฉาบปูนนะครับ
ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญนะครับ
หลังจากที่ฉาบปูนเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปคือพี่เขาจะนำลวดนะฮะ มาพันรอบๆแบบนี้นะครับ
อีกขั้นตอนสำคัญก็คือการเคลือบผิวโอ่งเพื่อกันน้ำครับ
โอ้โหโอ่งใหญ่ใบยักษ์
เสร็จแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โหก็จะเสร็จนะครับ

ผมมารอตั้งแต่ตีสามนะครับนี่ตอนนี้หกโมงจะเจ็ดโมงแล้วนะครับ

เขาขายไปแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทครับ
ส่วนครั้งหน้าสะบัดทั่วไทยจะพาไปที่ไหนอีก
อย่าลืมติดตามกันนะครับ
จะเป็นโอ่งไม่ง่ายเลย ต้องตื่นตั้งแต่ตีสองตีสามอะ แต่ยุคปัจจุบัน
ไอ้ความนิยมการใช้โอ่งมันอาจจะลดน้อยลงแต่ผม

น้ำมันเย็นตลอด จริงค่ะคุณอย่างเช่นน้ำฝนตก
มากักเก็บไว้เปิดเมื่อไหร่นี่เย็นฉ่ำเลยชื่นใจจริงส่วนใหญ่ต่างจังหวัด
จะใช้เยอะในเมืองอาจจะ ไม่นิยมน้อยลง
ใจเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันต่อว่าจูด้งจะพาเราไปไหนนะคะ ครับมาที่เรื่องนี้กันหน่อยฝากเตือนภัยกันเรื่อง
น้องน้องคนนั้นหรือเปล่าอันนั้นอันนั้นนักเรียนหรือเปล่า ตรงขวดน้ำอะ ตรงขวดน้ำนักเรียนหรือเปล่า โอ้ทุลักทุเลอย่างนี้เลยคนไปช่วยก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยนะ
เพราะอะไรรถมันจมลงเรื่อยแล้วอะเอาแต่อย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงวินาทีตรงนี้ชาวบ้านเขากำลังไปช่วยเหลือเด็กนักเรียนที่ว่ายน้ำหนีตายเลยนะ
ออกมาจากรถตู้เนี่ยฮะ โอ้โหรถตู้มันตกลงไปในคลองโอ้โห ค่ะ
คนแถวนั้นกรีดร้องเพราะว่าอะไรน่ากลัวอันตราย เด็ก ค่ะ
เด็กต้องว่ายน้ำหนีตายเลยครับจุดนี้คือถนนเรียบคลองสาม
เหตุมันเกิดช่วงสี่โมงเย็นหลังเลิกเรียนเด็ก
เด็กเขานั่งกันมาเต็มคันรถเลยครับคุณผู้ชม
ในนั้นมีทั้งหมดสิบสองคน
จู่รถตู้มเสียหลักตกลงไปในคลองแบบนี้
น้องที่อยู่ในรถส่วนใหญ่เป็นเด็กมัธยมนะฮะ
ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงพากันปีนออกทางหน้าต่างรถ
ยังเคราะห์ดีอะโชคดีอะ
หน้าต่างรถมันยังเปิดได้ เนี่ยฮะพลเมืองดีแถวนั้นกระโดดลงน้ำ ใช่ค่ะ

เบื้องต้นเนี่ยเพราะว่าทุกคนปลอดภัยนะคะ
คนขับก็ปลอดภัยแต่ว่ามีเด็กนักเรียนอยู่สองคนที่ปวดขา
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลนะคะแล้วก็นำตัวส่งไปที่โรงพยาบาล
นักเรียนที่นั่งมาในรถเนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่า
ตอนเกิดเหตุน้องเขานั่งฟังเพลงอยู่ที่เบาะหลัง

นี่นี่ขับผ่านแล้วกล้องวงจรปิดของชาวบ้านแถวนั้นบันทึกไว้ได้
เห็นเลยว่าน้องเขาเปิดกระจกไว้แบบนี้
รถก็ขับมาตามปกติผ่านหมู่บ้านไปเรื่อย
อะ เหตุมันเกิดตรงที่ปากซอยครับคุณผู้ชม
ตรงนั้นมันเป็นทางแยกเนี่ยฮะดูนะโว้ยพุ่งไปแล้ว พุ่งไปเลยครับ คือแทนที่จะขึ้นสะพานเห็นไหม ว้าย ตกลงไปเลยค่ะ
มันควรจะต้องขึ้นสะพานไปถูกไหม ใช่สิแต่ว่า
คือลงคลองไงคะ เนี่ยฮะเลี้ยวลงไปตกคลองเลยครับ คนในรถตะโกนเลยระวัง
เท่านั้นแหละครับลงไปเลย
นี่เลยค่ะพอตกลงไปในคลองช่วยเหลือกันขึ้นมาได้แล้ว
รีบไปถามคนขับรถตู้กันค่ะ
นายสุริยาจีนประชาอายุสี่สิบหกปี
เขาบอกว่ารับนักเรียนมาจากโรงเรียนหอวังปฐุมธานี
รับมาแล้วยังไม่ได้ส่งใครเลยสักคน
แล้วถามว่าทำไมถึงขับรถลงคลองอะ

วูบปุ๊บทำให้ควบคุมรถไม่ได้ก็พุ่งลงไปในคลอง
หลับในหรือเปล่าเขาบอกไม่ได้หลับในแค่วูบไปเท่านั้นนะคะ

บอกว่าเพิ่งจะขับรถรับส่งนักเรียนได้เพียงแค่เดือนกว่าเท่านั้นเอง
ยืนยันนะแกไม่ได้ไปดื่มเครื่องดื่มมืนเมา
ไม่ได้เมามาแน่นอนแกบอกว่าแกแค่วูบแกว่าอย่างนั้นคำถามเกิดขึ้นคุณผู้ชม
ในเมื่อปลอดภัยอะไรเรียบร้อยแล้วนะช่วยกันมาหมดเนี่ย
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นอีกควรจะต้องทำอย่างไร

พอจะมีนะครับคุณผู้ชมครับวิธีเอาตัวรอดแบบคร่าวนะ
แน่นอนฮะการเกิดเหตุแบบนี้เราตกใจ
สติสตินี่สำคัญอย่างแรกต้องตั้งสติให้ได้แล้วถ้าหากว่าคาดเข็มขัดนิรภัยเอาไว้
ซึ่งทุกคนควรจะคาดนะ อย่างแรกเลยนะปลดเข็มขัดนิรภัยนะถ้า รถจมน้ำนะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้เราสามารถออกจากรถได้แล้วจากนั้นถ้ามีกระจกเปิดกระจกก็ต้องรีบเลยนะคะ
เลื่อนกระจกลงทั้งสี่ด้านถ้าเป็นรถเก๋งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ด้านหน้าสองด้านหลังสองคือมีกระจกคือเปิดไว้เลย
อีกทางหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามันจมรถจมแบบจมลงไปเลย

สิ่งที่ควรทำเขาว่าอย่างนี้บอกให้เปิดไฟหน้ารถเอาไว้หรือเปิดไฟใน
มันจะส่องสว่างให้คนที่อยู่ข้างบนอยู่บนบกได้เห็น

แต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไร เรื่องของการหาอุปกรณ์ในการช่วย ใช่

ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญถ้าหากว่า
กระจกยังปิดทึบอยู่คนข้างในออกไม่ได้
เพราะจะถูกแรงดันน้ำเข้ามาใช่ไหมลำบากแน่
ก็ต้องหาวิธีอย่างเช่นการใช้แท่งเหล็กไปกระแทกร่องกระจก
ตอกเข้าไปตรงซอกตรงร่องมันลึกลงไปประมาณนิ้วหนึ่ง

แท่งเหล็กที่พูดถึงเนี่ยหลายคนสงสัย

ตรงนี้ครับคุณผู้ชมไอ้ตรงที่พนักพิงศีรษะค่ะ
ตรงเบาะรถมันจะมีไอ้แท่งเหล็กยาวที่เอาไว้ปรับระดับขึ้นลงขึ้นลง
ของที่รองศีรษะ นั่นแหละฮะ
ถอดไอ้ตรงนั้นออกมาแล้วมันจะเป็นเหล็กยาวแหลม
สอดเข้าไปตรงร่องกระจกด้านข้างอย่างที่คุณชิสาบอก
สักประมาณหนึ่งนิ้วแล้วงัดเข้าหาตัวงัดแบบสุดแรง
กระจกมันจะแตกแล้วก็หลุดออกมา
ใช่ค่ะแล้วพอกระจกแตกแล้วเนี่ย
เราก็สามารถที่จะเอาตัวเองให้รอดพ้นจากการที่อยู่ในรถได้
ก็คือว่ายน้ำออกมาให้เร็วที่สุดดันตัวเองออกมานะคะ
พยายามที่จะอย่าใช้เท้าถีบแรงส่งนะ
เพราะมันอาจจะทำให้เกิดผลกระทบต่อคนที่อยู่ในรถคนอื่น
จริงแต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เล่ามาแต่ละวิธี
ผมเข้าใจมันฟังแล้วแบบลำบากมันเป็นทฤษฎี
เพราะฉะนั้นนะฮะการที่ถ้าอยู่ในเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
สติสำคัญที่สุดแล้วค่อยไล่เลียง
เข้าใจมันยากแต่ถ้ามีสติโอกาสรอดมีสูง
ใช่แล้วก็คิดถึงพ่อแก้วแม่แก้วคิดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงอันนี้เรื่องจริงคุณแม่ที่ฉันเคยเล่าตอนนั้นคุณแม่จะจมน้ำ

ฉันจะตายแล้วเหรอแม่ก็นึกถึงคุณยาย

คิดไปคิดมาก็ถูกคนอยู่บนบก

เรื่องความเชื่ออันนี้มันก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายแหละนะ
วิธีการด้วยทั้งความเชื่อด้วยนะคะอ่าไปดูเรื่องของคนเมาคลั่งกันบ้างนะคะ
ลูกชายของผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งเมายาบ้าถือปืนขู่ชาวบ้านแล้วก็ไปเจอด่านตำรวจตรวจ
พอตำรวจเรียกเท่านั้นแหละไม่ยอมหยุดนะคะซิ่งไปแต่สุดท้ายจนมุมค่ะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้ต้องลุมกันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่คุณชนะเนี่ยค่ะภาพเนี่ยบันทึกเหตุการณ์เลยนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่คุณตำรวจสพนายงจังหวัดตรัง
พร้อมกับตำรวจประจำป้อมตำรวจโพทองอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง

ขับรถฝ่าด่านมาเพราะเขาเกิดอาการเมายาบ้าคุ้มคลั่งอืม
เรียกก็ไม่ยอมหยุดก็ต้องตามแบบนี้แหละค่ะ
มาจับกลุ่มนายดำรงพลอายุยี่สิบแปดปีนะคะ
เขาเนี่ยนะขับรถหนีด่านแล้วยังเบียดรถสิบล้อ

ช่วงที่เบียดนี่แหละเบียดสิบล้อแล้วพุ่งใส่รถตำรวจ
ใช่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเอเชีย
พื้นที่หมู่สองตะมนต์ดอนทรายอำเภอควนขนุน
ช่วงตีสองของวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนเนี่ยค่ะ
ชายคนขับถูกตำรวจจับก็จริงแต่เขาก็พยายามดิ้นขัดขืน

ดูจากในภาพเห็นไหมใช้ตำรวจตั้งกี่นาย

เอางี้จับได้แล้วนะฮะและจากการตรวจค้นรถ
เจอทั้งปืนแล้วก็กระสุนพร้อมใช้งาน

แล้วมียาบ้าอีกสองถุงจำนวนสี่สิบเมตร

อะสอบสวนนะครับนายดำรงพล
เขาเนี่ยอยู่ในสภาพมืนเมาพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับ
แต่ให้การเบื้องต้นบอกว่าตัวเองเป็นลูกผู้ใหญ่บ้าน

แล้วก็ยังมึนพูดจาอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง
บอกเจอตำรวจตำรวจหนีหนีมา
งงกันใหญ่เลยนะคะแต่ว่าการจับครั้งนี้
ก็สืบเนื่องมาจากทางคุณตำรวจ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เขาใช้เส้นทาง
บนถนนสายนายงตรังจังหวัดตรัง
บอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งคันสีดำ
ใช้อาวุธปืนคมคู่ชาวบ้าน

ครับ แล้วชาวบ้านเขากลัวไงว่าจะเกิดอันตราย
ก็เลยต้องแจ้งให้คุณตำรวจทราบ
พอตำรวจออกตรวจก็เจอรถต้องสงสัยคันนี้
พอตรวจปุ๊บพอเรียกจับปุ๊บ
ตำรวจเขาบอกโอ้นายคนนี้ไม่ยอมให้จับง่าย
นะคะขับรถหนีอย่างรวดเร็วตำรวจต้องขับตามเป็นระยะทางไกลเกือบหกสิบกิโลเมตร
จนสุดท้ายเนี่ยมาเจอที่อำเภอควนขนุนจังหวัดพัทธลุงค่ะ
เขาบอกว่าขับหนีข้ามจังหวัดอะใช่

เรื่องต้นนะครับตำรวจแจ้งข้อหาหลบหนีการจับกลุ่มของเจ้าพนักงาน
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่ได้รับอนุญาต
นอกจากนี้ยังมีข้อหาพกพาอาวุธปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
รวมทั้งอันนี้ข้อหาใหญ่ ครอบครองยาเสพติดก็คือยาบ้านั่นแหละครับ
โอ้โหโดนข้อหานักนะเกี่ยวกับยาบ้าทั้งเสพทั้งมีครอบครองด้วยแบบนี้
อะว่ากันไปตามความผิดนะคะ
อะเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมกันบ้างนะครับเรื่องนี้ไปดูกันหน่อยพี่กู้ภัยใจเด็ดใจถึง
คือจะไปเคลื่อนย้ายศพที่อยู่ในป่ามันยากอยู่นะ
เพราะมันทางเนี่ยมันค่อนข้างจะทุลักทุเลเขาก็เลยตัดสินใจเอา
ผูกเอาไว้แล้วก็ไว้ตรงบ่าอย่างนี้แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเลยครับ เอา อย่างนี้เลย ผูก ติดกับหลังเลย ถ้าใจไม่ถึงจริงทำไม่ได้หรอกนะ โอ้โห คือผูกติดกับหลังเลยนะคะคุณ ชนะ อุ้ย ค่ะ

ใจยังใจถึงเดียวไม่พอใจใหญ่ด้วยอยากจะช่วยเหลือครับ
นี่คือน้องฟลุ๊กนายจตุรนดวงรัฐนะครับเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสยาม
รวมใจปู่อินอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ค่ะ
เขามัดศพคนตายติดกับตัวไว้ที่หลังแบบนี้
แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกจากป่า เอาต้องเล่าแล้วหน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
นายจตุรนหรือน้องฟลุ๊กเนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ด
พฤษภาคมได้รับแจ้งจากสพแม่เจดีว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในป่าลึก
บริเวณบ้านจำบอนตำบลแม่เจดีใหม่อืม
มันเป็นป่ามันลำบากต้องใช้รถโฟลวิวเข้าเท่านั้น
แค่โฟลวิวเข้าเนี่ยนะมันก็ลำบากแล้วเพราะมันทุลักทุเล
ใช่แต่ว่าทางกู้ภัยมีแต่รถตู้พยาบาล

ขี่เข้าไประยะทาง หกถึงเจ็ด กิโลเมตรเลยนะคะ
พอไปถึงพบศพเป็นผู้ชายนะ

ยิ่งลำบากกว่าเดิมอีกคุณชิสาใช่

เพื่อเตรียมมาใช้แบกศพออกมา

ตัวน้องฟุ๊กบอกว่าไม่เป็นไรพี่

เพราะหากว่าต้องรอตัดไม้ไผ่มาแบกศพ

ุ๊กบอกห่อศพมาเลยแล้วมัดไว้ที่หลังผมเลยเดี๋ยวผมขี่มอไซค์ไปเอง
เออนี่เราก็เลยได้เห็นภาพนี้นะคะเพราะว่าระหว่างที่มัดศพติดกับหลังน้องออกมาเนี่ย
เพื่อนได้ถ่ายภาพเอาไว้แล้วภาพนี่แหละก็เป็นข่าวเป็นที่พูดถึงนะคะ
ก็ต้องยอมรับใจน้องจริงนะเพราะว่าการเดินทางเข้าไปลำบาก
ตอนออกมาจะมีศพแล้วศพเดินไม่ได้ไงแล้วจะหิ้วกันมาหลายคนก็ไม่ได้
ก็ไม่ใช่ศพแล้วครับคุณชิสา ก็หมายถึงมันลำบากมากจริงๆคุณช
งั้นฟังเสียงน้องฟลุ๊กนี้หน่อยค่ะ มีความรู้สึกกลัวไหมครับตอนนั้นฮะ ไม่ไม่กลัวเลยครับเพราะว่า ต้องทำยังไงก็ได้ให้
ออกไปหาญาติให้ได้ไวที่สุดนะครับ อะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับการแบกศพไปเนี่ยโอ้โหภาพนี้เนี่ยนะ
บอกเลยว่าโพสต์ลงในโลกโซเชียลโอ้โหคนชื่นชมเยอะ

คือเขาทำด้วยใจจริงไม่คิดอะไร
แล้วคุณจตุรงค์ก็บอกว่ารู้สึกดีน้องฟุ๊กแกบอกว่ารู้สึกดีอยู่แล้ว

ที่อยากจะช่วยเหลือนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็ชื่นชมคนที่ทำหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพอาสาสมัครจิตอาสาทุกคนนะคะ
มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อ
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นกับรถที่จอดอยู่เฉย
แต่ก็ยังโดนชนค่ะ
เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงเอาไปดูกันค่ะ

ดั่งการตรงนี้โอเคไม่ถูกพอ

กลงไปร่วมแรก

นี่แหละครับความน่ากลัวของรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์
เวลาขับรถตามรถบรรทุกแบบนี้ เขาไม่มีตาหลัง
มันมองไม่เห็นมองเห็นยากมากค่ะ
แล้วในจังหวะนี้ด้วยความที่ว่า รถบรรทุกเขาไปต่อไม่ได้
พอมีรถกระบะมาก็ถอยจะให้ทางรถกระบะ
แต่ถอยมาแบบนี้ด้วยความเขาไม่รู้มีรถมอเตอร์ไซค์อยู่
มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ในพื้นที่อับสายตา

รถมอเตอร์ไซค์โดนทับ
ยังเคราะห์ดีคนตะเกียกตะกายขอใช้คำนี้
ตะเกียกตะกายหนีออกมาได้
พยายามกลิ้งพยายามวิ่งพยายามหนีออกมา
ฝากเตือนเลยนะฮะรถมอเตอร์ไซค์
ระวังครับเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้จริง
อย่าไปจอดใกล้รถใหญ่เขามองไม่เห็น
เห็นท่าว่าเขาจะจอดชะลอไว้เลย
แล้วก็คืออยู่เบียงห่างอยู่ตรงที่เขาจะมองเห็นกระจกหลังเรา
อย่างนั้นดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะ
วันนี้จะให้คุณผู้ชมดูศึกปะทะกันระหว่างแมวและไก่ค่ะ
รายการต่อไปรออยู่แล้วข่าวเย็นไทยรัฐต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง